คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ปรากฏว่าลูกมาจุดไฟเผารถยนต์ของแม่
เกือบจะวอดทั้งคันและเกือบจะลุกไหม้บ้านเลยนะ

เคยบอกกับแม่นะบอกผมจะเอาคืน

แม่บอกสงสัยลูกน้อยใจที่ลูกไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ลูกไปติดยาเสพติดด้วยนี่เป็นเหตุสำคัญ
คือคุณจะบอกว่าการเลี้ยงดูเป็นสิ่งสำคัญถูกไหม
เรื่องการเลี้ยงดูแล้วก็เรื่องของยาเสพติด
ทำให้ลูกมากระทำการแบบนี้

โอ้โหคุณผู้ชมรถเนี่ยเพิ่งจะผ่อนหมด
และอีกอย่างนะมันเกือบจะลุกลามไหม้บ้านจนเสียหายแล้ว
และอย่างถ้าลูกประกาศว่าจะล้างแค้นจะสางแค้นกับแม่เนี่ย
มันเป็นเรื่องใหญ่นะตำรวจภูทรเมืองตรังเข้าตรวจสอบเหตุลูกชาย
เอาน้ำมันราดแล้วก็จุดไฟเผารถยนต์ของแม่จนเสียหาย
ที่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลบางรักอำเภอเมืองตรังนะครับ
ที่เกิดเหตุอย่างที่เห็นนะฮะรถยนต์เสียหายนะครับ
แล้วก็ทางชาวบ้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันระงับเหตุเพลิงไหม้ได้ทันนะครับ
โชคดีที่มันไม่ลุกลามไปจนถึงตัวบ้านนะครับ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุพบถังบรรจุน้ำมันตั้งอยู่หนึ่งถังเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้เจ้าของบ้านและเป็นเจ้าของรถแล้วก็เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คือนางทัศนีอายุห้าสิบสี่ปี
ทัศนีบอกว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะจ๊ะ
ลูกชายป้าเองชื่อว่านายทัศนะอายุยี่สิบเก้าปี
หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีนะเพราะอะไรคุณ
บาดเจ็บถูกไฟลวกที่เท้าทั้งสองข้าง
โดยลูกชายเกิดกับสามีเก่าที่เลิกลากันไปกว่าสามสิบปี
และป้าเองก็มีสามีใหม่อาศัยอยู่บ้านหลังเกิดเหตุสองคน
กับลูกสาววัยยี่สิบปีส่วนสามีใหม่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด
รับว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเคยเสพยาเสพติด
แล้วก็มักจะหาเรื่องทะเลาะกับแม่เป็นประจำ
ก่อนจะให้ออกไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอก
แต่แม่เองนะคุณก็ซื้อรถจักรยานยนต์ให้นะ

ซึ่งช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เพิ่งจะโอนเงินให้หกร้อยบาทเอาไปใช้

แต่คุยกันไม่รู้เรื่องก็ทะเลาะมีปากเสียงกับแม่
ลูกชายบุกเข้ามาในบ้านจุดไฟเผารถยนต์
ขณะที่แม่อยู่ในบ้านตามลำพัง
แม่ก็วิ่งออกมาพยายามใช้สายยางฉีดน้ำดับ
แต่ดับไม่ไหวฮะก็เรียกชาวบ้านเข้ามาช่วยครับ
รับว่าถูกลูกชายขู่อาฆาตมาแล้วหลายครั้ง
อาจจะเกิดจากการที่ลูกชายน้อยใจว่าไม่ได้อยู่กับแม่
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติด
ส่วนรถคันนี้นะซื้อมาได้ห้าปีเพิ่งจะผ่อนหมดไม่กี่เดือน
แต่ก็ยังโชคดีอย่างคือไฟมันไม่ลุกลามไหม้ไปถึงตัวบ้านนะครับ

แม่บอกว่าลูกคิดจะสางแค้นกับแม่
ขณะที่ลูกชายรับสาภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงนะฮะ
ซึ่งแม่ซื้อให้นั่นแหละฮะมาจอดหน้าบ้าน
ถือถังน้ำมันที่เตรียมน้ำมันเบนซิน
ซึ่งไปซื้อมาจากปั๊มน้ำมันเติมมาร้อยบาท
และเป็นเงินที่แม่ให้เมื่อเช้านี้เองตอนให้หกร้อยบาทเนี่ย

ราดที่รถยนต์ของแม่และจุดไฟเผานะฮะ

ส่วนสาเหตุไม่เปิดเผยครับ

ได้คืนชีวิตให้กับแม่ที่ให้เกิดมาแล้ว

แล้วก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เสพยาเสพติด

แล้วก็ชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ก่อนจะคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติด

ก็ต้องดูแลว่าแม่จะเอาเรื่องกับลูกชายคนนี้ยังไงบ้างนะครับ

ลูกทำไม่ดีขนาดไหนแม่ก็ไม่อยากเอาเรื่องหรอก